มาดูเรื่องนี้ที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมไว้เรื่องของผัวเมียทะเลาะกัน
แล้วสองคนผัวเมียเนี้ยเอาจริงทำงานอยู่ในร้านนี้ด้วยกัน
นะ แล้วเนี่ยคือจังหวะเมียเห็นไหม เอาเหรอ
มีดพระเฉาะคอเมียเลยคุณ คือเมียกำลัง โอ้โห
คือเหมือนกำลังเลือกของเลือกผักกันอยู่อะค่ะทำงานในร้านทั้งคู่นะ
เป็นพนักงานของร้านนี้เป็นเหมือนร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวอะค่ะ
อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ตัวสามีในตานวงทองอายุสี่สิบสามเป็นชาวไทยใหญ่นะคะ

กำลังเลือกผักเลือกอะไรอยู่ เดินถือมีดพระมาฟันคอนางสาววรพร
ภรรยาตัวเองโอ้โหแล้วก็ล้มลงไปเลย
ตัวภรรยาเนี่ยโอ้โหรีบนะคะพอคนที่เขาอยู่ในร้าน
เขาตื่นตกใจเห็นปุ๊บเนี่ยล้มลงไปแบบเนี้ยล้มเสร็จเพื่อนที่อยู่ในร้านรีบสิ
นำตัวส่งโรงพยาบาลน่ะนะคะเหตุเกิดนะคะ
เช้าเมื่อวานนี้ หลังจากสามีก่อเหตุแล้วทำยังไงอะครับ
มีดไว้แล้วหนีออกไปเลย เจ้าของร้านเล่าแบบนี้ว่า
เอาจริงสองคนนี้ทำงานอยู่ที่ร้านเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ครับ แต่เห็นตลอดเห็นกันจนเบื่อทั้งตัวเขาเองทั้งพนักงานในร้าน
เพราะเขาชอบทะเลาะกันเป็นประจำก่อนเกิดเหตุเจ้าของร้านบอกก็ไม่รู้หรอกนะ
ไปทะเลาะอะไรกันมาแต่อยู่ดีดีตัวสามีในตาน่ะ
เดินไปหลังร้านแล้วก็ไปเอามีดมาฟันเมียตัวเองอย่างนั้นน่ะ
จนล้มเลยล่ะค่ะ ทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นไปได้นะ
ปกติแล้วตัวในตานเป็นคนติดสุราเรื้อรังจริง
ชอบจะกินเหล้าอยู่ในเวลาทำงานตลอดเวลาจนทุกคนเขาเอือมระอา
ส่วนทางด้านภรรยาเป็นยังไงบ้างเขาบอกตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็มีแผลที่ไทยทอยเย็บถึงแปดเข็ม
เธอบอกว่าเธอเล่าแบบนี้นะตัวภรรยาก็รักสามีแหละ
ลองฟังคำพูดเธอสิเธอบอกถ้าสามีไม่กินเหล้าก็จะเป็นคนดี
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สามีกินขึ้นมาก็จะทะเลาะกัน
ยอมรับว่าสามีเนี่ยกินเหล้าทุกวัน

นะคะที่สภเมืองเชียงรายค่ะ บอกแบบนี้ว่าโอ้ยคุณตำรวจอะผมยอมรับผม
กับภรรยาคนนี้มายี่สิบปีแล้วมีลูกกันนะมีลูกชายหนึ่งคนลูกก็อายุสิบเจ็ดแล้วที่ผ่านมาเขาบอกเมียชอบบ่น ชอบด่าและชอบทำต่อหน้าคนอื่นเป็นประจำ ใช่แล้วคือตำรวจ เอาบอกเอา อ๋อเสียหน้าอย่างนี้เหรอ อ๋อ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าก็ตอนเช้าอะคือโอ้โหเล่นบ่นทั้งเช้าบ่นทั้งเย็นเจ้าตัวบอกผมเก็บกดมานานคุณตำรวจก่อนเปิดร้าน ตอนนั้นพนักงานในร้านกำลังเตรียมของจะเปิดร้านกันอยู่ ผมเนี่ยโดนอีกโดนเมียบ่นอีกโอ้ยโมโหทนไม่ไหวเลยเดินไปที่ครัวหยิบมีดพระฟันซะเลย ครับ โอ้โฮ นะและไอ้มีดที่เอามาใช้ฟันน่ะเป็นมีดที่ฟันกระดูกหมูนะคะ แล้วเจ้าตัวบอกเอายอมรับผมทำแต่ผมมาทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อ๋อ

อยากขอโทษเมียและลูกค่ะ อารมณ์สู้แล้วเมียมันจมด่าผมเนี่ย เมียจมด่าเนี่ย อ๋อ จมแล้วสองหน้าคนเขาเลยเจอแล้วครับเก็บกดไว้ เก็บกดไว้ ตลอดเวลา มีทะเลาะกันบ่อย เก็บกดไว้มือแล้ว ครับ ทะเลาะเมียเป็นคนด่าและเสียงดังตลอด ด่าแล้ว ได้ยินหมด เออตำรวจ
วจอะก็แจ้งข้อหาแล้วค่ะเพราะว่ามันเกิดเหตุแล้วนะคะทำร้ายร่างกายเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ จากนี้ไปจะอยู่กันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ครับโอ้นั่นน่ะสิคือถ้าอยู่กันไม่รู้ว่าฝั่งภรรยาจะบ่นสามีอีกหรือเปล่า ค่ะ